ที่เรื่องราวของคนในครอบครัวนะครับ
กับหลานเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน

เรื่องทะเลาะวิวาดกันล่าสุดก็ต่อยกันครับ
ฝ่ายน้าพลาดท่าถูกหลานแทงไปแปดแผลเสียชีวิตครับ
เป็นภาพที่ไปพบศพ
ร่างของนายนิพนธ์จิตพันธ์หรือว่าหว่างอายุสี่สิบสี่ปี

คว่ำหน้าอยู่ในครองในพื้นที่หมู่สิบตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรัง

โดยมีภรรยาไปโผล่กอดร่างของสามี
ภรรยาก็นางหนิดปราบราม
โอ้ยร้องไห้ปิ่มจะขาดใจแล้วครับ
จากการตรวจสอบก็ไม่พบอาวุธหรือว่าหลักฐานใด
สอบสวนในวุฒิชัยหนูมเรืองเป็นเพื่อนบ้าน

หรือว่าหลวงอ่ำอายุสามสิบปีหลานของผู้ตาย

ซึ่งตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอ
ตอนที่เกิดเหตุมีหลานคนนี้ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของผู้ตาย
ตอนนั้นผู้ตายกำลังอาบน้ำให้วัวอยู่ที่บริเวณริมถนนหน้าบ้านนี่แหละ
แล้วผู้ตายจะกระโดดไปที่บริเวณริมตลิ่ง

น้าหลานทะเลาะกันรุนแรงมากแล้วก็มีการชกต่อยกัน
อาวุธสิฮะเป็นอาวุธมีดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งมือ

ส่วนทางด้านของนายวิริชัยก็วิ่งเข้าไปดูพร้อมกับชาวบ้าน
แต่ปรากฏว่าน้าคือนายนิพนธ์ถูกแทงจนเสียชีวิตไปแล้ว
ทางด้านของภรรยาของผู้ตาย
รับงานขับรถสิบล้อ
รวมทั้งเลี้ยงวัวชนก่อนเกิดเหตุตัวเองเนี่ย
ก็คือตัวภรรยาออกไปทำงานที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเองคือหลานมีเรื่องบาดหมาง
มีปากเสียงกันกับสามีของเธอมาตลอด

เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตซะหมดนะฮะ

ไม่อยากจะเจอหน้ากันเลยต้องหาเรื่องตลอด
แต่ไม่คิดว่าจะมาถึงขั้นกับหลาน
จะมาฆ่าแกล้งน้าแท้ของตัวเองแบบนี้นะครับ

นะฮะล่าสุดตำรวจก็ประสานทาง
ญาติบอกว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
ก็เอาตัวเข้ามามอบตัวแล้วกัน
ให้รับโทษดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป